ใช่แล้วค่ะข่าวแรกในวันนี้นะคะยังเป็นบรรยากาศของงานแต่งงานของคุณชาคริสแล้วก็คุณแอนกันอยู่ค่ะ
เมื่อวานนี้คงได้เห็นภาพบางช่วงบางตอนกันไปแล้วถึงความน่ารักอบอุ่นของคู่รักคู่ใหม่คู่นี้นะคะ
แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศของที่เขาจัดงานกันไปที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
เขาเล่ากันว่าน้ำทะเลที่คุ้งวิมานเนี่ยเปลี่ยนเป็นรสหวานไปเลยเพราะ ว่าความ รักของคู่บ่าวสาวคู่นี้แหละค่ะ เออค่ะ
โดยในงานแต่งของพระเอกไม้เลื้อยรอบนี้ก็ค่อนข้างเป็นส่วนตัวค่ะ
รองรับเฉพาะญาติคนใกล้ชิดแล้วก็เพื่อนสนิทเท่านั้นนะคะ
คนบันเทิงที่ไปร่วมแสดงความยินดีก็อานิงนิรุธคุณต่ายเพ็ญพักแมนสุภกิจแล้วก็แก๊งเป็นต่อค่ะ
ก็เผยถึงบรรยากาศสุดหวานของคู่บ่าวสาวด้วยว่าเป็นคู่ที่น่ารักมาก
เจ้าบ่าวคอยดูแลประคบประงมเจ้าสาวเป็นอย่างดีค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ยังบอกอีกด้วยนะคะในฐานะที่หนึ่งรู้จักกับฝ่ายเจ้าสาวมาก่อนค่ะ
ก็สนุกดีครับเป็นงานแต่งที่เป็นงานแต่งที่เรียบง่ายกันเองแล้วก็มีแต่คนใกล้ชิดนะครับผม
แต่เราได้ร้องเพลงให้เขาด้วย ใช่ครับ
ก็น้องแอนเขาบอกว่าให้พี่หนึ่งร้องเพลงให้หน่อย
เป็นเพลงที่คิดเขาชอบ

ก็เรารู้จักกันมานานนะครับเป็นน้องสาว

แล้วก็เป็นคนที่โกะบ้าบ้อง
ผมคิดว่าชาคิดอาจจะมาถูกทางแล้วครับ
เจอผู้หญิงสายฮานะครับเป็นคนน่ารัก เขาดูแลกันดีครับ ประคบประหงมไหมคะ
ก็เป็นห่วงกันตลอดเลยยินดีกับทั้งคู่นะครับ
ยินดีที่มีสมาชิกครอบครัวด้วยแล้วก็หวังว่าจะเป็นครอบครัวที่ น่ารัก
พวกเราได้อิจฉากันทั่วประเทศครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่การันตีมาถึงความน่ารักของฝ่ายเจ้าสาวนะคะ
ก็เชื่อว่านี่แหละเป็นเคล็ดลับมัดใจที่ทำให้
คว้าคุณชาคริสเอาไว้ได้อยู่ในใจนะฮะมาครอบ

แล้วก็ความเรียบง่ายสบายแถมสายหามาด้วยนะคะ

เธอก็มีการโยกแล้วก็ชวนคุณชาคริสเต้นด้วยนะคะ